มาช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาอัปเดตลูกทุ่งสาวร้อยล้านวิวกันหน่อยนะคะ
ที่ตอนนี้เนี่ยยอดวิวพุ่งไปแล้วค่ะสองร้อยแปดสิบหกล้านวิว
คือต้องบอกว่าช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณกวางจีรพันธ์ดังมากนะ
แจ้งเกิดเป็นราชินีรถแห่คนใหม่
ถึงจะติดสถานการณ์โควิดแต่ก็มีงานโชว์งานคอนเสิร์ตติดต่อกันเดือนละเป็นร้อยคิวคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยความฮอตของคุณกวางไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่เสียงเพลง
แต่ยังได้โดดเด้งมาเป็นนางเอกหนังฮักเจ้าอิลีจ้า
ประชันคู่กับพระเอกหนุ่มตุมตามยุทธนาพร้อมด้วยทีมหมอลำหน้าหล่อเต็มเฟรมเลยนะคะ
งานนี้เจ้าตัวรู้สึกยังไงทั้งเรื่องงานแสดงและการก้าวเข้ามาเป็นดาวติ๊กต๊อกดวงใหม่
เต้นโยกไม่กี่คิวโอ้โหคนดูตั้งสามล้านวิว
เราไปฟังเสียงน้องกวางจีรพันธ์กันหน่อยจ้า
อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกเลย

สุดเลยค่ะ ยืนตื่นเต้นอยู่แล้วตื่นเต้นกว่าขึ้นคอนเสิร์ตอีก
ราชินีเพลงเศร้าเศร้าจนตายไปข้างนึงเลย

เต้นอาหารประมาณล้านล้านกว่าค่ะ
ก็ถือว่าไม่เยอะ ซอฟต์
มาเมาส์มอยกับพระเอกหนุ่มตูมตามกันบ้างดีกว่าค่ะกับฉายาเจ้าพ่อหนังอีสานโอ้โหเล่นมาเป็นสิบสิบเรื่องก็ต้องได้ฉายานี้ไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ
อดออกมาเป็นตัวโน้ตหมอลำกันเลยทีเดียวนะโดยเพลงฮิตติดชาร์จในใจของตุมตามก็คือเพลง

ของพ่อพรศักดิ์สองแสงผู้ล่วงลับนั่นเองค่ะ

พี่ผมเป็นคนอีสานโดยกำเนิดอยู่แล้วครับ
แต่เพียงแต่ว่าผมไปเกิดแล้วก็โตที่นครสวรรค์ต้อง
ต้องบอกว่าสามปีนี่เล่นแต่อีสานครับ
เรามาเรามาแทรกนี้จริงแล้วก็ยังเงินห้องลูกทุ่งอยู่ครับ
แล้วก็ก็มีโอกาสถ้ามันมันมีโอกาสก็ได้ได้เฮ็ดอยู่แล้วครับ

ครับผมพาออกมานี่มีแต่ตัวโน้ตหมอลำเลย บู อะไม่อยากจะ
แบบนี้คงใสคงดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง